คู่จริงกันบ้างดีกว่าคู่นี้ก็คบกันมาหลายปีแล้วหลายคนเนี่ยเชียร์แล้วเชียร์อีกจริงๆนะคะ สำหรับคู่ของแดนวรเวทแล้วก็น้องแพตตี้อัง สุมาลินนั่นเองนะ จ๊ะ คือพักหลังๆเนี่ยไอ้ความหวานเนี่ยก็หวานมากขึ้นนะเอา จริงๆ คู่ นี้นะคะอืมค่ะ อุ๊ยจะแต่งเห รอ จริงจริง จริง
ลงรูปพงรูปคู่เนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยมุ้งมิ้งมากทั้งคู่ไปทานอาหารกันริมแม่น้ำนะจ๊ะบรรยากาศดีดื่มด่ำบรรยากาศสุดโรแมนติกนั่นดูสิคะท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเออเห็นภาพนี้แล้วบอกได้คำเดียวว่าคนโสดแบบพี่แจ๊กกะรีนอิจฉา โอ้ตายแล้วดิฉันตายแล้วเออตายเรียบเออ
ซึ่งพี่แดนนี้นะคะเขาโพสต์รูปคู่กับน้องแพตตี้หวานใจเอาไว้แล้วก็ลงแคปชั่นแบบนี้บอกว่าปิดกล้องแล้วพักผ่อนได้ค่ะนานๆลงรูปคู่ก็ถูกใจ เอฟ ซี นะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลย
จากรูปคู่แล้วแฟนก็พากันโฟกัสไปที่รูปครอบครัวจ้ะถือว่าเป็นการรวมตัวกันของทั้งคุณแม่ของน้องแพตตี้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของพี่แดนพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้เข้ามาคุยอะไรกันหรือเปล่าพลอยจากผู้มีประสบการณ์
รู้สินะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ต้องนัดกินข้าวพูดคุยอะไรอย่างนี้กัน ก่อน ใช เออก็ไม่แน่นะ เออแล้วชาว่ เน็ตก็พร้อมใจกันคอมเมนต์ถามกันแบบไม่ต้อง
เตรียมชัยกันหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าแววดีมาแบบนี้ก็ลุ้นกันไปอีกหน่อย

คู่นี้แน่นอนนะจ๊ะ เนี่ยน่าลุ้นนะคะทำเป็นเล่นไปนะ ต้องร้องเพลงอีคิโมโตโตโตดีเปล่าพยายามร้องแต่ ร้องจะไม่รู้เลยว่าต้นเพลงเขาร้องยังไง ร้องยังไงนะเชอรี่

ดูมุ้งมิ้งน่ารักดีเนาะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะสำหรับข่าวดีนะ